มันเกิดขึ้นหลังจากที่ตำรวจเนี่ย
สรุปสำนวนคดีเสร็จเรียบร้อยแล้ว อ่า
ชั้นอายการก็มีการปล่อยตัวชั่วคราว

นี่จังหวะที่ คุณแซนและคุณกระติกเนี่ย
ฝ่าวงล้อมนักข่าวไปครับ ครับ

คือคือถ้าเกิดว่าเป็นอายการจังหวัดจะอยู่ด้านหน้า

นี่หน้าอายการจังหวัดเลย
ส่วนส่วนด้านหลังเนี่ยคือเป็นอายการศาลเด็กและเยาวชนและครอบครัว

ตอนที่ทั้งคู่ฝ่าวงล้อมนักข่าวไปเนี่ยนะครับ
นักข่าวพยายามจะถามว่าเอ๊ะทั้งคู่ฟังตำรวจแถลงแล้วรู้สึกอย่างไรบ้าง

แซนตอบแซนรู้สึกสบายใจ

หลังจากนั้นกระติกก็บอกให้นักข่าวเออช่วยถอยออกไปห่างหน่อยค่ะ

แล้วก็จับแขนแซนให้เบี่ยงออกมาอีกทางไปขึ้นรถนะครับ
เท่านี้ไม่เท่าไหร่แค่นี้ยังไม่เท่าไหร่
ระหว่างที่นั่งรออยู่บนรถนี่สิคุณผู้ชม
นี่ทั้งคู่ก็ดูไม่ได้มีสีหน้าวิตกกังวลอะไรนะครับ

บางจังหวะครับแซนเอามือถือถ่ายรูปนักข่าวด้วยนะฮะ
นี่ถ่ายนักข่าวไปด้วยนักข่าวก็พยายามถ่ายเหมือนกัน

หลังจากที่ทั้งคู่ขึ้นรถตู้ไปด้วยกัน
ไม่นานนักแซนโพสต์ภาพนี้นี่แหละภาพที่พี่เบิร์ตชอบใช่ไหม ใช่

ในโพสต์นี้เนี่ย คุณแซนโพสต์ครับ
เขียนแคปชั่นว่าเป็นกำลังใจให้กันและกันเนอะ
ใครจะพูดถึงเรายังไงสุดท้ายความจริงจะปกป้องพวกเราเอง
ปลออกความเห็นได้ตามสะดวกเลยนะ

โอ้โหแล้วความเห็นก็มากันเต็มที่เลยฮะ
ความเห็นมาในรูปแบบของรถทัวร์นะฮะ
รถทัวร์มาจอดที่โพสต์ของคุณแซนนี่แหละ
ไปคอมเมนต์ก็ตำหนิกันไปเยอะเหมือนกัน
บางคอมเมนต์ก็ให้กำลังใจซึ่งคุณแซนก็มารีพลายด้วยนะมาตอบเหมือนกัน
คุณแซนเนี่ยมาตอบว่าสำหรับบางคนต้องใช้เวลาในการเรียนรู้มากกว่าคนอื่น
แต่สำหรับแซนคิดว่าพวกเขาน่าสงสารนะคะ
โดยเฉพาะพวกที่ใช้คำหยาบคายในการแสดงความคิดเห็นครับ

ก็ไปแคปภาพพร้อมกับข้อความจากอินสตาแกรมของคุณแซนนี่แหละเอาไปโพสต์

ตำรวจแถลงยิ้มออกแล้วเนอะเป็นกำลังใจให้
โลกใบนี้บางสิ่งอาจไม่ยุติธรรมแต่กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอครับ
แล้วก็มีสามีก็คือคุณจินเนี่ยไปคอมเมนต์ตอบใต้โพสต์ด้วยนะ
รู้สึกคุณแซนจะมารีพายด้วยนะมาตอบด้วยนะ
บอกว่าขอบคุณนะคะพี่หนิง

ใช่ฮะก็เป็นความเคลื่อนไหวในโซเชียลมีเดีย
หลัง การแถลงสรุปสำนวนคดีนะครับ ค่ะ